ช่วงนี้สิ่งที่ออกมาตามฤดูกาลก็คือมะยงชิด ใช่

บอกว่าสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรอย่างดีเลยทีเดียว
ว้าว น้ำมะยงชิดสดๆ เด็ดจากต้น สีสันสดใส
อากาศร้อนแบบนี้มาเติมความสดชื่นจากรสชาติหวาน
อมเปรี้ยวนิดนิดในช่วงหน้าร้อนกันค่ะที่ชวนดื่มก็เพราะว่าวันนี้
เรามีวิธีการทำน้ำมะยงชิดง่ายมาบอกชาวตลอดข่าวกันค่ะ
บุกบ้านมาขอสูตรกันเลยค่ะกับคุณอรัญญาจันจินดา
อายุ สี่สิบหก ปีที่บ้านชาวเขาโฮมสเตย์หมู่ที่สาม
อำเภอลานศักดิ์จังหวัดอุทัยธานี ที่นี่คุณอรัญญานำมะยงชิดจากสวนตนเอง
มาแปรรูปเป็นน้ำผลไม้สกัดเย็น ส่วนวิธีทำก็ไม่ยากค่ะ
เริ่มจากการปลอกเปลือกแล้วนำมาฝานออกให้เหลือแต่เนื้อ
แล้วก็นำมาใส่เครื่องแยกกาก โดยเครื่องนี้ก็จะแยกน้ำและกากออกจากกันค่ะ
เราก็จะได้น้ำมะยงชิดแบบนี้นี่แหละค่ะเก็บแช่เย็นไว้เพื่อจำหน่ายในราคาเพียงสามขวดเล็กหนึ่งร้อยบาท
ส่วนขวดใหญ่ก็จำหน่ายในราคาเพียงขวดละห้าสิบบาท น้ำมะยงชิดปั่นก็อร่อยชื่นใจไม่แพ้กันค่ะ
โดยใช้ผลมะยงชิดสุกนำมาปอกเปลือกฟานออกให้เหลือแต่เนื้อ
นำไปปั่นรวมกันกับน้ำแข็งน้ำเชื่อมและก็เกลือป่นเล็กน้อย
ก็จะได้น้ำมะยงชิดแบบนี้ เหมาะกับการดื่มในช่วงหน้าร้อนที่กำลังมาถึงแล้วล่ะค่ะ
คุณอรัญญาคะนอกจากน้ำมะยงชิดสกัดเย็นและน้ำมะยงชิดปั่นแล้ว
เราก็จะมีครีมแบบน้ำมะยงชิดไว้ใช้เองนะคะ
เวลาเวลาแขกมาพักก็จะให้ใช้นะคะแล้วก็สบู่มะยงชิดนะคะ
ส่วนปีนี้ก็น่าจะทำลูกอมมะยงชิดด้วยค่ะ
คุณอรัญญานำมะยงชิดแปรรูปได้มากมายจริงๆค่ะเพราะตอนนี้ที่สวนมะยงชิดเนื้อที่แปดไร่กว่าปลูกมะยงชิดไปกว่าสามร้อยต้น
โอ้โหเยอะจริงนะคะเนี่ยซึ่งในขณะนี้ก็ออกผลมาให้เจ้าของสวนเก็บจำหน่ายเพียบเลยล่ะค่ะ
ซึ่งจะออกผลประมาณเดือนกุมภาพันธ์แล้วก็เก็บผลได้ในช่วงเดือนมีนาคมไปจนถึงกลางเดือนเลยค่ะ
ส่วนที่เห็นเก็บผลและคัดแยกขนาดกันในสวนตอนนี้คุณอรัญญาก็ได้จ้างคนในชุมชนมาเก็บค่ะ
เพื่อนำไปจำหน่ายที่หน้าบ้านเช่าเขาโฮมสเตย์ของตัวเองและก็ส่งขายทางออนไลน์
มะยงชิดลูกจัมโบหรือลูกใหญ่นั้นจำหน่ายในราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อกิโลกรัมก็มีจำนวนประมาณสิบหกลูกค่ะ
ส่วนลูกขนาดกลางก็จำหน่ายในราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาท
ทั้งปลูกทั้งเก็บผลขายและก็นำมาแปรรูปได้หลากหลายสวนมะยงชิดแห่งนี้ก็เลยกลายเป็นเกษตรทำเงินให้กับเกษตรกรอย่างคุณอรัญญาไปเลยนะคะ